พาไปที่เขื่อนริมเขื่อนลำเปล่าที่แพรร้านอาหาร
ปรากฏว่ามีลูกค้าที่มาใช้บริการถูกไฟดูดบนแพร่

เพราะว่าคนที่ถูกไฟดูดจนเสียชีวิต

สองคือเป็นระดับนางงามเดินสายประกวดเนี่ยค่ะ
แล้วก็ถูกไฟฟ้าดูดจนเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ในภาพนี้ค่ะก็คือนายสุธิชัยศรีอ่อน
หรือว่าน้องทีมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นชาวเสลภูมิที่ร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สองพฤษภาที่ผ่านมา
วันนั้นเนี่ยตัวคุณทีมก็มาเที่ยวที่แพรริมเขื่อนลำเปล่า
มากับเพื่อนมากับน้องสาวก็สั่งอาหารมาทานกัน
ตอนที่รออาหารนะคะตัวคุณทีมใส่เสื้อชูชีพนะ
กำลังจะกระโดดเล่นน้ำเอื้อมมือไปจับราวเหล็กบนแพร่คุณผู้ชม
ซึ่งตรงนั้นมันมีสายไฟพาดมาตามแนวแผงเหล็ก
จับปั๊บโดนดูดค่ะ
น้องสาวที่มาด้วยกันเนี่ยนะก็พยายามจะช่วยเหลือ
จนมือหลุดมาจากราวเหล็กตามกราฟิกนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูนะเนี่ยตอนที่เดินไปใส่เสื้อชูชีพแล้ว
กำลังจะลงน้ำแล้วพอไปจับราวเหล็ก
โดนไฟดูดน้องสาวช่วย
ทีนี้พอมือหลุดมาปั๊บเนี่ยร่วงตกลงไปในน้ำ
เพื่อนที่มาด้วยกันก็ต้องพยายามเอาตัวขึ้นมาจากน้ำ

แต่ทีนี้พอจับชีพจรดูเนี่ยหัวใจไม่เต้นแล้วนะคะ

นี่เป็นภาพที่มีการโพสต์ค่ะบอกว่าจุดตรงนี้เลย

แล้วเมื่อวานญาติก็มีการจัดพิธีชาปนกิจ
ที่วัดบ้านเหล่าแขมที่เกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
มีการเอาสายสะพาย
ที่คุณทีมชนะการประกวดนางงาม

เพื่อนก็มาฟ้อนรำหน้าเมนส่งดวงวิญญาณนะคะ
ซึ่งน้องสาวของคุณทีมบอกว่าช็อกมาก
ยังจำติดตาเลยภาพของพี่ที่ตอนนั้นน่ะหายใจแบบหายใจเป็นเฮือกสุดท้าย

แล้วน้องสาวก็บอกว่าอยากให้ทางร้านมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวพี่เคยบอกเอาไว้นะคะ
แล้วตอนนี้น้องก็ผ่านเข้ารอบสิบสี่คนแล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวจะให้คนมาช่วยดูแลต่อแต่การที่พี่บอกว่าเดี๋ยวจะให้คนมาช่วยดูแลต่อน้องสาวบอกว่านี่ไม่รู้ว่าเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่านะคะ

ก็โพสต์เฟซบุ๊กร่วมแสดงความอาลัย
แล้วก็ทีนี้ต้องการให้ร้านอาหารนะคะแพร่อาหารเนี่ย

เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบเลย

เพราะว่าเรื่องของการวางระบบฟืนไฟ

คุณคิดดูสิถ้าเกิดคนอื่นมาใช้บริการ

ถ้าเกิดว่าร้านยังไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขตรงนี้
ทีนี้ญาติเพื่อนก็เลยบอกว่าต้องรับผิดชอบหน่อยนะร้าน

รวมถึงนายอำเภอสหัสขันนะคะนายตระกูลหนูนิน
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกวิชัยทองคำ

ก็ไปที่แพร่ที่เกิดเหตุนี่ค่ะ
ตอนที่ไปดูคือตอนนี้ปิดอยู่นะคะคุณผู้ชม

แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ

มันเป็นเหมือนกับระเบียงเหล็ก
มีแพร่ไม้ไผ่ต่อออกจากแพร่ตรงส่วนที่ทานอาหาร
แล้วในแพร่ก็จะมีโต๊ะโต๊ะมีพัดลมมีปลั๊กไฟ
แต่ว่าไม่เห็นสายไฟต่อพ่วงไปยังแพร่ตรงนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ขอรวบรวมพยานก่อน
ทั้งจะไปสอบพยานบุคคลในจุดที่เกิดเหตุด้วย
แล้วเดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้ามาตรวจสอบ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของแพร่
ต้องรอพยาหลักฐานต่างทุกอย่างพร้อมก่อนนะคะ
ส่วนเจ้าของแพร่ก็ยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย

ดูทั้งพยานทางนิติวิทยาศาสตร์พยานตัวบุคคลด้วยว่ามันตรงกันไหม
แล้วก็รอผลชนะสูตรอย่างละเอียดมาประกอบสำนวนคดี
ทีนี้ก็ยืนยันนะคะทางตำรวจบอกว่า
จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ
ก็ต้องตรวจสอบนะมันมีไฟรั่วอะไรหรือเปล่าเออนะครับตามราวเหล็กแบบนี้น่ากลัว ครับ ใช่ค่ะ